ขับรถก็ใจเย็นแล้วขับรถก็ต้องระวังกันหน่อยค่ะ

ไปเจออะไรมันขวางอยู่ที่หน้าถนน
เป็นทั้งท่อนไม้ทั้งเศษอะไรที่เอามาตั้งไว้

เอาก้อนหินก้อนเบอร์เรอจะมาโยนใส่หน้ากระจกรถเราเนี่ย
เป็นคุณทำไงอะ เออถอยแทบไม่ทันค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ หนีสิครับ
บอกบอกผู้ใหญ่สิผู้ใหญ่คำสิง ผู้ใหญ่คำสิงผู้ใหญ่คำสิงงง ไปไงวะเนี่ย แกมาได้แล้วก็ไปได้ อ๋อลูกแกเหรอ อ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
รถรถรถรถพี่พี่ อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห คุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยต้นคลิปยังได้ยินเสียงหัวเราะอยู่
คือก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร

ใช่แต่พอท้ายที่สุดแล้วเป็นยังไงคะผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยโผล่ออกมาก็ตกใจถอยแทบไม่ทันเลย
เขาก็มีการโพสต์เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ตอนที่อยู่บนถนนพิทักษ์บำรุงที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
คือตอนขับมาเจอผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพู
เขาเอาป้ายบอกทางเอาไม้ต่างมาวางขวางถนนไว้
แล้วดูสิผู้หญิงเสื้อชมพูน่ะเข้าไปตรงฟุตปาดใช่ไหม
แล้วก็ไปหยิบก้อนหินขนาดใหญ่
เอามาเหมือนกับจะโยนจะเครื่องจะทุบใส่รถของเธอค่ะ

โอ้โหจังหวะนี้นี่คือแบบตกใจนะ
คือโชคดีที่เธอถอยมาทันนะ
ไม่รู้ว่าแบบโดนกระโปรงหน้าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
แล้วทีนี้ค่ะพอทีมข่าวเราเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะ

สอบถามนางสาวพัทรัสยา
ซึ่งเธอเป็นข้าราชการกรมส่งเสริมการเกษตร

บอกว่าหลังจากที่ถอยรถหนีแล้วเนี่ยนะ
ไม่ให้ผู้หญิงน่าจะเป็นผู้หญิงสติไม่ดีอะ

ก็เลยรีบโทรศัพท์ค่ะแจ้งเจ้าหน้าที่เลย

เดี๋ยวจะไปทำร้ายใครที่เขาเดินผ่านไปผ่านมา
แถวถนนนี้แล้วจะไปทุบรถคันอื่นอีก
เจ้าหน้าที่ก็รีบมาจับตัวไว้นะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการประสานกับญาติ
พาไปส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการนะคะ
ส่วนตัวคุณพัทรัสยาแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในรถ

ตอนนี้เนี่ยขวัญกระเจิงหมดแล้ว

แต่ยังโชคดีไงที่เธอตั้งสติได้ทัน

ก้อนหินก้อนใหญ่มากวิ่งมาแบบจะทุ่มใส่เลย